คุณชนะนี่แหละเขาจัดงานพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ
ก็คือนิทัศกาลผ้าขาวม้า
โดยดรกาญจนาเงารังศรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นประธานเปิดงานนี้
เพื่อที่จะให้เกิดการอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอดผ้าขาวม้าให้เป็นผลิตภัณฑ์
บรรยากาศงานก็สนุกสนานกันเอง
มีอาจารย์มีผู้เชี่ยวชาญมีปราศมีคนทั่วไปนะคะมาร่วมงานกันมากมาย
แล้วก็เนี่ยจัดเหมือนกับเอาผ้าขาวม้ามาทำอะไรบ้าง
เอามาเป็นลักษณะของการแสดงนะคะ
โดยมีทั้งการประยุกต์ผ้าขาวม้าแล้วก็เป็นการนำแสดงเกี่ยวกับผ้าขาวม้าแบบดั้งเดิม
รวมไปถึงนี่ค่ะการพับผ้าขาวม้าการม้วนผ้าขาวม้าทำอย่างไรได้ด้วย
แล้วก็เอาตัวอย่างผ้าขาวม้าที่แปรรูปออกมาหลากหลายรูปแบบให้ดูกัน
อย่างเช่นพวกเสื้อผ้ารองเท้าปลอกม้อนกระเป๋าเห็นไหมคะ
สวยงามหลากหลายมากเลยโดยยังคงเอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าก็คือจะเป็นลายตารางแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลายใหม่ก็คือเหลืองหางขาวค่ะ
บุคลากรกองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมได้ออกแบบ
ร่วมกับสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจผ้าทอไทย
ร่วมใจบ้านกลางท่าวัวอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
คือกลุ่มนี้เขาเหลือเพียงแค่กลุ่มเดียว
เป็นกลุ่มเดียวเลยที่ทำผ้าขาวม้าออกสู่ท้องตลาด
โอ้นี่เขามีการดีไซน์ให้มันทันสมัยนะ
ออกแบบได้อย่างสวยงามมากเลยนะคะ
ต้องบอกว่าจากผ้าขาวม้าตาเล็ก
ก็พัฒนาให้มีขนาดกว้างขึ้น
แล้วก็ใส่เอกลักษณ์ของของดีเมืองพิศนุโลก
นั่นก็คือไก่ชนเหลืองหางขาว

ถือว่าเป็นไก่ชนตามประวัติศาสตร์

ตั้งแต่ครั้งที่สมเด็จพระนเรสวนมหาราช
แล้วก็ทรงนำไก่ชนพันธุ์นี้แหละ
จากพิศนุโลกไปชนกับไก่ของพระมหาอุปราชา
ตั้งแต่ยุคสมัยนู้นเลยนะคะก็เลยถือว่าไก่
ชนเหลืองหางขาวเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเป็นของดีเมืองพิศนุโลกนำแรง
บันดาลใจจากจุดนี้แหละมาทำเป็นลายผ้าขาวม้าด้วยสีสันสวยงามใครอยากจะไปชมนะคะ หรืออยากจะไปซื้อสินค้าสวยๆแบบนี้ แนะนำเลยค่ะว่าไปกันได้ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจัดงานตั้งแต่วันที่ อาค่ะ
พฤษภาคมไปจนถึง สิบห้า มิถุนายน ที่ชั้น สอง พิพิธภัณฑ์ผ้าอาคารอเนกประสงค์นะคะ เราให้โทรศัพท์เอาไว้แล้วกันเผื่อใครจะไปสอบถามนะคะ